แกไปขุดทำลายจอมปลวกทีนี้หลังจากนั้นมา
คนที่บ้านสังเกตเฮ้ยลุงกรอบแกเป็นอะไรถามอะไรไม่พูดไม่จาไม่ตอบ
ที่สำคัญไม่อาบน้ำมานานสี่ปีแล้ว สี่ปี
แต่กลิ่นเหม็นไม่มีคุณผู้ชม
ผมก็แปลกนะครับว่าเขาอยู่มาได้ยังไงเนี่ยนอนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย สี่ห้าปีเนี่ยฮะ
เขาอยู่ของเขาแบบนี้ครับ ตั้งแต่เขามีอาการ อาการแปลกประหลาดนะครับ

นี่แหละครับเราพาไปดู สภาพความเป็นอยู่เป็นเพลิงพักที่ลุงกอบแกอาศัยอยู่
ลุงกอบศรีขำอายุห้าสิบสองปีครับเพลิงพักเขาเนี่ยไฟฟ้าไม่มีนะ
มุ้งกันยุงอะไรก็ไม่มีใช้ชีวิตแบบนี้มาสี่ปีแล้ว ครับ
ไม่คุยกับใครไม่พูดไม่จาดูเฉยเมยเห็นบอกว่าถามอะไรก็มักจะหลบสายตาอยู่ตลอดครับ
จะเห็นว่ารอบเพลิงพักของลุงกรอบนี้ขยะเพียบคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าครอบครัวเก็บของเก่าขายครับ อ๋อ
ที่อยู่ของลุงกอบอยู่ในพื้นที่อำเภอโกสัมพีนครที่กำแพงเพชร
ทีนี้คุณชัดชัยสาลีนาคเล่าแบบนี้ว่าหลายปีก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชม
ลุงกรอบเนี่ยก็เหมือนคุณลุงปกติทั่วไปเหมือนคนทั่วไปเลย
คุยสนุกสนานเฮฮาทำงานเลี้ยงชีพตามปกติ
แต่มีวันหนึ่ง ลุงกอบแกไปทำลายจอมปลวกที่ผุดขึ้นใต้ถุนบ้าน
ไม่กี่วันลุงกอบวิ่งหนีเข้าป่าไปครับ
เข้าป่าไปแถวเขาฉายโพ กระทั่งย่าเนี่ยต้องออกตามหาเลย
ลุงกรอบลุงกรอบอยู่ไหน จนไปพบตัวแล้วก็พากลับมาอยู่ที่บ้าน

นับตั้งแต่นั้นมาลุงกอบไม่พูดกับใครไม่พูดไม่จา
ไม่อาบน้ำมาสี่ปี โอ้โหไม่อาบแค่ไม่กี่วันนี้ตัวเริ่มเปรี้ยวแล้วนะ
ตัวต้องเหม็นแล้วนะแต่ที่น่าแปลกคุณผู้ชมฮะ
ลุงกรอบไม่มีกลิ่นเหม็นสาบเลยเขาบอกแบบนั้นนะ

ตามตัวอะไรก็ไม่มีเลยครับไปฟังคุณชัดชัยสาลีนาคหน่อย
พี่เขาไปวิ่งตามออกมาพอวิ่งตามออกมาก็อาการแบบนี้เลย
ไม่พูดไม่จาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ไม่สบตาใคร ครับผม
แต่ถ้าอยู่คนเดียวหรือว่ากลางคืนจะมีการพูดคนเดียว
พูดคนเดียวกลางคืน พูดคนเดียวครับแล้วเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย
สี่ปีห้าปีมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อาบน้ำอยู่ส
เขาอยู่สภาพนี้มาสามสี่ปีนะ ฝน ยุงอะไรก็ทำอะไรแกไม่ได้
แล้วดูสภาพแกไม่มีรอยแม้แต่ยุงกัดเลย
ไม่มีรอยแผลเป็นไม่เคยเจ็บป่วยไข้ไม่เคยมีอาการอะไรทั้งสิ้น
ลุงกอบไม่อาบน้ำมานานขนาดนี้ไม่มียุงตอมไม่มีแมลงวันไม่มีอะไรมากัดลุงเลย เอาล่ะคุณชัดชัยกับ เออ
แล้วก็จะช่วยรักษาอาการของลุงกอบให้กลับมาเฮฮาร่าเริงได้หรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ลุงกรอบแกไม่คุยกับใครเลย
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหมอปลาจะไปหรือเปล่านะ